เข้าไปที่บ้านหลังนึงแต่ว่ามารยาทดียกมือไหว้พระก่อน

เอาเงินมาห้าหมื่นผมขอแค่ห้าหมื่น
ไม่ว่าคุณจะมีสิบล้านยี่สิบล้านผมขอแค่ห้าหมื่นพอ

แต่สุดท้ายกวาดไปเกือบสองล้านบาททีเดียวครับ
ไม่ต้องทำเป็นไหว้พระหรอกนะโจรก็คือโจร
ขอยืมคำพูดของป้ารัตนาหน่อยนะฮะพระจะลงโทษอย่างหนักนะฮะ
พฤติกรรมแบบนี้เดินเข้าไปก่อนไหว้พระก่อนนะฮะ
หมวกไอ้โม่งปิดบังใบหน้าบุกเข้าไป
อันนี้เป็นบ้านหรูในบ้านหลังหนึ่ง
อยู่ในพื้นที่ตะวนราชาเทวะอำเภอบางพีจังหวัดสมุทรประการ
ตอนตีสามกว่าของวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
สักพักหนึ่งนะหลังจากไหว้พระเสร็จเดินไปในห้อง
เปิดประตูห้องทำงานแต่เข้าไม่ได้
ก็เลยเดินไปห้องนอนเปิดประตูห้องนอน
เอาปืนจี้เจ้าของบ้านเป็นผู้หญิง
แล้วหยิบเงินสดรวมทั้งทรัพย์สินมูลค่ากว่าสองล้านบาทไป
เจ้าของบ้านหลังจากผ่านเหตุการณ์นี้มา
ก็เลยต้องมานอนรวมตัวกันหมดเลย

คุณผานิดมาตรอายุสี่สิบปีเป็นเจ้าของบ้าน
บอกว่าช่วงเกิดเหตุทุกคนในบ้านไปนอนด้วยกันในห้อง
เพราะว่าได้ยินเสียงเอ๊ะทำไมมีคนมาเปิดประตูห้องนอน
หันไปเฮ้ยไม่ใช่มีผู้ชายคนนี้เดินเข้าไป

ผ่านไปห้องแต่งตัวก็เลยลุกขึ้นไป
แล้วเดินตามไปประจันหน้าคนร้ายแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน
คนร้ายเอาปืนเล็งมาแล้วบอกว่าอย่าส่งเสียงดัง
สั่งให้เธอกลับไปนอนนะฮะเธอก็เลยเข้าไปนอนกอดลูกชายวัยหกขวบเอาไว้แน่นเลย
จากนั้นคนร้ายเดินตามบอกว่าผมต้องการเงินห้าหมื่นบาทไปเอามาให้ผมด้วย
ก็เลยลุกไปหยิบเงินมาให้เขาสองหมื่นเจ็ดคนร้ายก็ออกจากห้องไป
สักพักคนร้ายกลับมาเงินไม่ครบเอามาให้ครบห้าหมื่นบาทต้องการห้าหมื่นบาท
แล้วบอกว่าถึงเขาจะเป็นโจรนะก็มีศักดิ์ศรีนะ
คุณจะมีสิบยี่สิบล้านเขาไม่เอาเขาจะเอาแค่ห้าหมื่นบาทเท่านั้น
ก็เลยเดินไปหยิบเงินในตู้เซฟให้เบ็ดเสร็จไปก็เป็นห้าหมื่นบาท
ระหว่างนั้นคนร้ายเดินไปหยิบทรัพย์สินต่างของมีค่าต่างหูนาฬิกาสร้อยคอมือกระเป๋าแบรนด์เนม
ส่วนใหญ่ที่คนร้ายเอาไปเนี่ยเอาทรัพย์สินที่มันเป็นสีทองทองเขาคงคิดว่ามันจะมีค่า
มูลค่าเบ็ดเสร็จประมาณสักสองล้านกว่าบาท
แต่คนร้ายกลับไม่แตะต้องทรัพย์สินอื่นเลยเช่นนาฬิกายี่ห้อดังที่มันไม่ได้เป็นสีทองทอง
สินสามีที่วางเอาไว้ที่ไม่เป็นสีทองเขาไม่เอา
ทุกอย่างที่มันเป็นสีทองหยิบไปหมดเลย
คดีนี้ตำรวจสพบางแก้วลงพื้นที่ไปสอบสวนแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
รวมทั้งจุดเกิดเหตุข้างจุดเกิดเหตุข้างบ้านหลังนี้
พบว่าคนร้ายเขาปีนกำแพงเข้าไปที่หลังบ้านก่อน
แล้วก็เดินสุ่มไปเปิดประตูหลายหลังหลายหลังสุดท้าย
หลังไหนที่ปิดก็ไม่เข้าจนกระทั่งจนกระทั่งไปเข้าบ้านหลังนี้ได้
เขาเป็นบ้านหรูในโครงการหรูนี่แหละคุณผู้ชม
เพราะว่าหลังบ้านหลังนี้ไม่ได้มีการล็อกประตู
ประตูเขาเปิดเอาไว้นะฮะหลังจากปีนเข้าไปแล้ว
ก็เข้าไปก่อเหตุพอก่อเหตุเสร็จปุ๊บ
ก็ปีนออกทางหลังบ้านข้ามกำแพงไป
ตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบภาพวงจรปิด
และไล่ล่าคนร้ายคนนี้มาลงโทษตามกฎหมายให้ได้นะครับ ค่ะ